อะข่าวต่อไปยังอยู่ที่เรื่องของการจอดรถนะคะ
และเป็นคลิปที่เกิดขึ้นในโซเชียลแพร่อยู่ในโซเชียล

เป็นนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในปั๊มน้ำมันนะคะ
แล้วเขาปวดท้องเขาก็เลยไปจอดในจุดที่เป็นจุดจอดรถคนพิการ
แล้วปรากฏว่าเด็กปั๊มเนี่ยนะคะมาเรียกเก็บเงินหลักร้อย
ถ้าไม่จ่ายเนี่ยไม่ปลดล็อกให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเหมือนเป็นการกระโชกทรัพย์อะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเลยค่ะ
คือผมต้องจ่ายเงินเสียเงินให้พี่ ค่าน้ำน้องคนละยี่สิบบาทครับป้ายเขียนมาห้าร้อยพี่ขอแค่คนละยี่สิบบาทห้าคนครับ แล้วป้ายก็เขียนบอกว่าปรับห้าร้อยตรงนั้นมันที่สำหรับ แล้วทำไมพี่ไม่ล็อกรถคันอื่นด้วยอะทำไมล็อกรถผมคันเดียวเลยอะพี่ ทำไมถึงไม่คุยกันก่อนทำไมถึง ต้องการเงินเหรอหรือ ทำไมเราไม่จอดเขาก็ไม่จอด
ดูเอานะครับคือผมฝนมันตกหนักนะ
แทนที่จะเข้าใจผมกลับมาหาช่องทางช่วงโควิดแบบนี้
หากินกับรายเดอร์อีกตาย ตายอะผมอะ

น้ำมีหน้าที่อะไรมีสิทธิ์อะไรอะ
อันนี้เขาก็ถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุเอาไว้ให้
แต่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเพิ่งตัดสินนะคะว่าใครผิดใครถูก
เดี๋ยวมาดูเรื่องราวนี้กันก่อน
คือเล่าแบบง่ายอะหนุ่มรายเดอร์ในคลิปเนี่ยเขาเข้าไปจอดรถในช่องจอดรถคนพิการ

แล้วก็ถูกเด็กปั๊มล็อกล้อเรียกเก็บเงินในหนึ่งร้อยบาท
เป็นค่าน้ำให้กับเด็กปั๊มห้าคนคนละยี่สิบบาท
โดยบอกว่ามีป้ายติดเอาไว้ว่าห้ามจอดปรับห้าร้อยอะ
หนุ่มรายเดอร์คนนี้เขาก็ยอมจ่ายไป
โดยเล่าว่าตอนนั้นเขาปวดท้องแล้วฝนตก
ก็เลยรีบจอดเข้าไปจอดตรงห้องน้ำเนี่ยโดยไม่ได้ดูป้ายนะคะ
ซึ่งจริงแล้วน่าจะใช้วิธีการตักเตือนบอกกล่าวกันก่อน
ไม่ควรจะปรับเงินแน่นอนคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะ
ชาวเน็ตเสียงแตกแบ่งความเห็นเป็นสองฝ่ายนะคะ
คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็เห็นด้วยกับเด็กปั๊มอะนะ
จะต่อว่าหนุ่มไรเดอร์ล่ะที่ไปจอดรถในช่องจอดรถคนพิการ
แม้จะฝนตกปวดท้องเอ๊ะก็ไม่สมควรไหม
เขาก็มองว่านี่มันจุดจอดรถคนพิการ
อ่าขณะอีกฝ่ายเนี่ยเขาเห็นใจรายเดอร์นะคะ
มองว่าอาจอดผิดก็จริงแต่ว่าไปล็อกล้อแล้วปรับเงินหนึ่งร้อยบาท
แบบขอค่าน้ำแบบนี้เอ๊ะ มันถูกกฎหมายหรือเปล่า

เงินร้อยบาทกว่ารายเดอร์เขาจะหามาได้
ก็ต้องวิ่งรถรับส่งอาหารเป็นชั่วโมง
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ผิดหรือว่าถูก
ก็เป็นไปตามแต่มุมมองของแต่ละคนก็แล้วกัน
เอานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะ
อืม นี่ดู

มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันนะ